วันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เขามีการตั้งแถวกัน

คุณอนุทินคุณอนุทินชาญวีรกูล

เพราะว่าวันนี้ไปอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ
ลงพื้นที่ไปภาคใต้นะคะ
ไปดูการ เป็นอยู่นะคะ
แล้วก็การทำงานนะคะของบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นด้วยนะคะ
ที่สงขลาจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาส
ไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดที่โรงพยาบาลหัดใหญ่
เพราะว่าที่นี่พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พบผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
เสียชีวิตหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายส่วนใหญ่
เป็นการติดเชื้อในครอบครัวและชุมชนนะคะ
เรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะปัจจุบันก็ฉีดได้ครอบคลุม สี่สิบหกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของกลุ่มเป้าหมาย
แล้วก็มีแผนจะฉีดให้ครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนตุลาคมนี้
คุณอนุทินบอกว่าถ้าควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่ภาคใต้ได้
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยก็จะต่ำกว่าหลักหมื่นนะคะนี่ค่ะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบสอง ได้เสนอขอวัคซีนเพิ่ม
โดสสำหรับเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พรุ่งนี้ก็จะไปพบปะกับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ไปนราธิวาส
ไปตรวจเยี่ยมสถานการณ์และจุดฉีดวัคซีนนะคะณราสิกไขลนะคะอำเภอเมือง
ลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าระบบสาธารณสุขที่ภาคใต้
โดยเฉพาะสี่จังหวัดนั้นมีความพร้อมแล้วก็มีแผนรองรับไว้แล้วค่ะ